แล้วนะคะก่อนหน้านี้ห่างหายจากหน้าสื่อไป

นำตัวพยานเข้าเครื่องจับเท็จ
แล้วข่าวมากกว่านั้นคือ
กุมภาพันธ์เนี่ยเดี๋ยวจะขอสารอนุมัติออกหมายจับปรากฏ

เห็นข่าวบอกว่าลุงพลกับป้าแตนนะคะ
หอบกระเป๋าเสื้อผ้าใบใหญ่ใส่รถของแก
เนี่ยแล้วออกไปจากหมู่บ้านกกอก
ไปไหนอะ ไปไหนอะทุกคนตั้งคำถามไปไหนอะจะหนีคดีเหรอ
จะหนีหมายจับเหรอโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราว
แต่ก็มีชุดคำอธิบายออกมาจากลุงพลเห็นไหมยิ้มได้แบบนี้

มันจะยิ่งกว่าเรา นี่เห็นไหมขอบคุณ ยูทูบ เนี่ยฮะพี่อ๋อ เอาเหรอ
เออคุณอ๋อนี่เดี๋ยวมีประเด็นด้วยเดี๋ยวคุณผู้ชมฟังต่อนะคะ

อธิบายบอกว่าที่เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าใบใหญ่
แล้วก็ขึ้นกระบะไปพร้อมกับป้าแตนรีบร้อนแบบนี้นะ
เขาบอกกับยูทูปเบอร์บอกว่าไม่ได้บอกเราใช่ไหม ใช่
บอกว่าจะไปส่งหลานที่จังหวัดอุดรธานี
แล้วเดี๋ยวจะไม่อยู่ในพื้นที่หลายวัน

อธิบายออกมาแล้วเรื่องของกระเป๋าใบใหญ่
แล้วก็ใส่ยัดกระบะไปเนี่ยนะคะ
อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการเปิดบัญชีรับบริจาค
จะนำเงินไปเทพื้นสาราสำนักสงฆ์
ประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นใหญ่ขึ้นมานะฮะ
เพราะอะไรเพราะเวลาคุณเปิดบัญชี

คุณจะไม่สามารถที่จะโอนเข้าบัญชีส่วนตัวได้ใช่ไหมคะ

แล้วทีนี้เวลาคุณจะไปเบิกเงินมาใช้
ก็ต้องมีคนกลางที่จะไปร่วมเซ็นเบิกเงินมาใช้ด้วย

ไอ้เงินก้อนนี้บัญชีบัญชีนี้
ลุงพลแกไปเบิกเพื่อที่จะนำเงินไปเทสาราสำนักสงฆ์ใช่ไหมคะ
มีนายจ่อยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
จะต้องมีคนเป็นคนเซ็นชื่อในการเบิกเงินด้วย
แต่มันมีข้อคอรหาขึ้นมา
เพราะมีชื่อของนายอ๋อยูทูปเบอร์

ต้องเซ็นสามคนลุงพลนายอ๋อนายจ่อย
คำถามคือทำไมอ๋อต้องเซ็น
เป็นใครมีความสำคัญฉะไหน
และเป็นคนนอกพื้นที่ใช่หรือไม่

จ่อยบอกว่าเขาก็ไม่รู้รายละเอียดนะ
อ้างบอกว่าลุงพลกับนายอ๋อรู้กันสองคน
ตัวในจ่อยไม่เข้าใจว่า
ทำไมนายอ๋อเป็นคนนอกหมู่บ้าน
แล้วมามีชื่อในการเบิกเงินได้อย่างไร

เอาไมค์ยัดปากคุณอ๋อเลยนะคะ

พยายามไปถามเลยค่ะคุณอ๋อ

คือถ้าไม่เป็นคนสำคัญเขาไม่ต้องลงชื่อร่วมหรอก

ถูกต้องพี่เบิร์ตตั้งประเด็นนี้น่าสนใจมาก
คุณสำคัญยังไงถึงต้องแบบมีชื่อในการ

นี่นักข่าวของเราพยายามยัดไมค์นะคะ

บอกไม่รู้ไม่เห็นไม่เข้าใจไม่รู้

ไม่รู้ไม่ได้มีชื่อกับการเปิดบัญชีแล้วก็ถือเงิน
แต่พอถูกซักเข้าซักเข้าซักเข้า

แต่รอให้ลุงพลแกมาแถลงเอง
ฟังเสียงคุณอ๋อหน่อยค่ะ
บัญชีอะไรครับ บัญชีอะไรครับ บริจาคอะไรครับ สร้างอะไรครับ โอ้ไม่รู้ครับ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

ลงข่าวอีกไม่กี่วันครับเดี๋ยวเสร็จงานแล้วเราจะแถลงข่าวครับ

นั้น อืม ค่ะ เนี่ยนักข่าวก็ตั้งประเด็นนี้นะถ้าเกิดบริสุทธิ์ใจทำไมไม่บอกเลยทำไมต้องรอแถลงข่าวนะคะแกก็ไม่บอกไม่รู้อย่างเดียวเลยนะและแกยกมือถือมาถ่ายนักข่าวด้วยนะ แกบอกว่าถ่ายมาถ่ายกลับไม่โกงเห็นไหมแกก็อัดคลิปด้วยนะคะทีนี้ประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะตอนนี้ทำ เออ ใช่ใช่ ใช่อืม
ว่ายูทูบเบอร์คนนี้เป็นคนนอกพื้นที่เข้ามาในพื้นที่ตามติดชีวิตคน
เขาอยู่กันมาด้วยความสงบเรียบร้อยเกิดความวุ่นวาย
เป็นการละเมิดสิทธิ์ส่วนบุคคลด้วยนะคะ
ทางอำเภอบอกว่าเอาล่ะรับเรื่องไว้แล้ว
เดี๋ยวจะส่งเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบพูดคุยกับชาวบ้านอีกครั้งหนึ่ง

แล้วเดี๋ยวจะรู้เรื่องภายใน ห้าถึงเจ็ด วันค่ะ

ใช่พระอาจารย์สมบัติเราเรานับถือ

ไม่อยากให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับหมู่บ้านของเรา
คุณคือใครคุณเป็นใครคุณเป็นชาวบ้านกรอกเหรอ
ชีวิตของเรามันคุกคามแบบ

อืมเราไม่ชอบแบบนั้น
ถ้าเป็นไปได้นะเราก็อยากให้

ก็มองบรรยากาศบ้างกกอกช่วงนี้เป็นไงเนี่ย

หมู่บ้านที่คนเขาอยู่กันอย่างสงบสุขมันกลายเป็นเหมือนเป็นลิลิตี้ที่คนแบบจับจ้องตลอดเวลา
ชาวบ้านจะทำอะไรก็โดนกล้องตาม ถ่ายอย่างเงี้ยระแวงไปหมดคือ ต้องบอกเลย นะว่า ขึ้นมา เ ระแวงกันไปแล้ว นะฮะ
คือมาดูเรื่องของการร้องเรียนไม้ตะเคียนครับไม้ตะเคียนกำลังมานะครับ
เพราะว่าไม้ตะเคียนเป็นไม้ห่วงห้ามครับที่ลุงพลเนี่ยเอามาเก็บไว้
แล้วก็สร้างสารขึ้นมาข้างบ้านเนี่ยผิดกฎหมายหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่ป่าไม้มุกดาหารนะครับรีบไปเลยครับที่ศาลเจ้าแม่ตะเคียน
แล้วก็ใช้มีดเฉือนเนื้อไม้นะครับใช้แว่นขยายส่องดูเซลล์ไม้คุณผู้ชมนะฮะ
ที่มันเป็นท่อลำเลียงอาหาร คือจะเอาไปเทียบเคียงกับภาพถ่ายของเนื้อไม้ชนิดต่างๆครับ ค่ะ
เนี่ยฮะป่าไม้มาทำนะครับคนนี้ฮะ เบื้องต้นเนี่ยพบว่ามีลักษณะคล้ายไม้ในตระกูลตะเคียนครับ
แต่อาจจะไม่ใช่ตะเคียนหินนะฮะ แล้วก็ไม่ใช่ตะเคียนทองอย่างแน่นอนนะครับ
จากการสอบถามเนี่ยเจ้าหน้าที่ระบุว่ายังไม่สามารถระบุได้ชัดเจนหรอกครับคุณนักข่าวว่าเป็นไม้ชนิดใด
เพราะว่าไม้ท่อนนี้เนี่ยแช่น้ำมานานทำให้รายละเอียดต่างมันลบมันเลือนไป
เจ้าหน้าที่จึงถ่ายภาพแล้วก็เก็บตัวอย่างไม้ท่อนนี้นะครับแล้วก็กลับไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
เอาละหลายคนอยากรู้เรื่องนี้ความคืบหน้าของคดีน้องชมพู่

เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนนะครับนำพยานหกปากเข้าเครื่องจับเท็จเพิ่ม
ที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่งปฐุมธานีแล้วนะฮะ
เริ่มจากพระนะครับสองรูปก็คือพระบุญมาศรีละเตโชหรือว่าพระอาจารย์บุญมา
และพระสุรัตน์ธิระวชิโรหรือครูบารัฐนะครับ
คนอื่นที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าเครื่องจับเท็จถัดๆกันไป
ซึ่งวันนี้คาดว่าจะเป็นคิวของนางส้มโอเป็นนามสมมุตินะครับ
แล้วก็นางดอนมะลิรสหรือว่ายายดอนนั่นแหละนะฮะ

ส่วนเด็กชายก๋วยเจ๋งเนี่ยนะครับตำรวจอาจจะใช้วิธีอื่นฮะ
แทนการเข้าเครื่องจับเท็จนะครับ
เหมือนกับน้องสดิ้งพี่สาวของน้องชมพู่
ที่ก่อนหน้านี้นะฮะคือคือยังเป็นเยาวชนนะครับ

ส่วนครูบารัฐนะครับเข้าเครื่องจับเท็จตั้งแต่แปดโมงครึ่งครับ
ใช้เวลาสามชั่วโมงนานทีเดียวนะฮะ
จากนั้นก็เป็นพระอาจารย์บุญมาซึ่งใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง
เมื่อพระแต่ละรูปให้การเสร็จแล้วนะครับ
ตำรวจก็พาไปส่งวัดที่ศรีสะเกดที่มุกดาหารทันที
ซึ่งพระทั้งสองรูปยังคงยืนยันคำให้การเดิมครับ
ที่เคยให้ไว้เกี่ยวกับลำดับเวลาของบุคคลต้องสงสัย
นอกจากนี้ยังมีรายงานนะครับคุณผู้ชมอันนี้สำคัญและเฝ้ารอ
หลังจากที่พยานแวดล้อมทั้งหกปากเข้าเครื่องจับเท็จครบแล้วนะครับ
เดี๋ยวพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเขาจะเรียกประชุมชุดสอบสวนคดีนี้ทั้งหมดเลย
รวมถึงเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานหนึ่งเนี่ยที่นี่ด้วยนะครับ
เพื่อรายงานผลการเข้าเครื่องจับเท็จ
มันจะสรุปออกมาครับนะฮะ ถึงความเป็นไปได้
ของการพูดเท็จหรือพูดจริงของพยานทั้งสิบสี่ปาก
และเตรียมสรุปสำนวนขออนุมัติศาลออกหมายจับ คนร้าย

ใช่คือตำรวจพูดมาแบบนี้เนี่ย
แสดงว่าหลักฐานเนี่ยต้องแบบชัดเจนมากนะคะรัดกลุ่มมากนะคะ นะครับ